เอกชนก็เสนอมาแล้วว่าจะไปรับฟังในรายละเอียด
และที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของราคาพืชผลทางด้านการเกษตร
หรือเรื่องของการเรียนรู้การศึกษา
ที่ควบคู่ไปด้วยกับคุณธรรมจริยธรรมก็
ก็เป็นเรื่องที่จะต้องพูดคุยกัน
จะต้องมีการกำหนดกรอบเวลาไหมคะ
ว่าการแก้ไขจะควรจะต้องแล้วเสร็จภายในระยะ

จะกระทบอะไรเลยก็คือแก้ไขว่าด้วย มาตราที่ กำหนดให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องอื่น ๆเปิดช่องไว้ก่อน อ่า ครับ คือเปิดช่องไว้ก่อนแล้วค่อยมาลงลึกในรายละเอียด ตรงนี้เนี่ยต้องเพราะว่ามันมีสวต้องใช้ใช้เสียงสวด้วย ฝ่ายค้านด้วยเนี่ยค่ะตรงนี้เนี่ยเราเรา จะประสานยัง ไงคะ อัน นี้เราใช้คำ ว่าให้รัฐบาลสนับสนุน แนวทางในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เราเป็นพรรคขนาดกลางอยู่ในลำดับที่สี่ ก็คงใช้เสียงไป เดินให้เต็ม
เป็นการขอขอแรงสนับสนุน คิดว่าจะได้เห็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญภายใต้รัฐบาลชุดนี้ไหมคะ
ถึงว่าในในขณะนี้มันก็ยังคงเป็นกรอบกว้างๆที่ที่ยังไม่ชัดเจนว่ามันจะเกิดได้จริงหรือเปล่า
ถูกต้องครับ แต่เมื่อเป็นนโยบายที่พรรคประชาธิปัตย์แถลงมา
เราก็ขับเคลื่อนซึ่งนโยบายแต่ละนโยบายก็เมื่อพูดแล้วต้องรับผิดชอบ

ผมคิดว่าพระท่านรัฐมนตรีว่าการท่านคงจะเป็นผู้กำหนด
เอง นะฮะว่าท่านสะดวกเมื่อไหร่ยังไง
เพราะผมกับคุณศักดิ์สยามก็เคยทำงานร่วมกันสมัย
อยู่ที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อปี ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่แล้ว